ดีค่ะ เพราะว่าเปิดประชุมมาตั้งแต่ เก้าโมงสี่สิบ จนถึง ตอนนี้ครับครับ
คุณผู้ชมสองชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
เมื่อสักครู่แอบเข้าไปดูคือท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยกำลังพูดอยู่
นี่ คนนี้หลายคนอยากจะฟัง
ประชาชนอยากจะฟังว่าท่านเสรีพิสุทธิ์จะพูดอะไรบ้าง
ท่านจะมาแนวเหมือนตำรวจสอบสวนนะนะท่านบอกแบบนี้
บอกว่าพูดดีตอนต้นเดี๋ยวค่อยไปสนุกตอนท้าย
เหมือนแนวตำรวจไงเวลาจะสอบสวนใคร
ก็ต้องค่อยค่อยตะล่อมตะล่อมตะล่อมแล้วเดี๋ยวอัดทีหลัง
แต่ก่อนจะไปถึงท่านเสรีพิสุทธิ์นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปไล่เรียงบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่เปิดประชุมเปิดอภิปรายเนี่ย
ทางฝ่ายค้านก็พยายามชี้ให้เห็นว่า
เป็นการกระทำที่จงใจขัดต่อรัฐธรรมนูลอย่างชัดแจ้ง
กรณีการถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนเนี่ยนะคะ
โดยในที่ประชุมฝ่ายค้านก็พยายามอภิปรายให้เห็นค่ะ
ว่าการนำถวายสัตว์ปฏิญาณของนายกรัฐมนตรีนี้
เป็นการกระทำที่จงใจขัดต่อรัฐธรรมนูล
และการแถลงนโยบายของรัฐบาลไม่ชี้แจงที่มาของงบประมาณ
ส่งผลต่อความชอบทำต่อการบริหารราชการแผ่นดิน
แล้วมีการเรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกนะคะ
อย่างนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้าน
ก็ได้พูดคนแรกก็ระบุบอกว่า
ในการนำถวายสัตว์ปฏิญาณของนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ได้ขาดถ้อยคำที่เป็นสาระสำคัญที่ว่า
ทั้งจะรักษาไว้และจะปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
และมีการเพิ่มถ้อยคำว่าตลอดไปเข้ามา
และมีการอ้างอิงข้อความในหนังสือ
ที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเขียนเอาไว้
ว่าจะต้องเปล่งวาจาตามที่กฎหมายกำหนด
จะพูดสั้นหรือว่าพูดยาวกว่านี้ไม่ได้
อยากให้ฟังเสียงผู้นำฝ่าย ค้านนายสมพงษ์หน่อยค่ะ ท่านประธานครับการ ให้คำมั่นสัญญากับ การแถลงต่อรัฐสภาไม่แจ้งที่มาของเงินที่จะมาใช้ในการดำเนินตามนโยบาย ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ถือเป็นการกระทำผิดรัฐธรรมนูญอย่างชัดแจ้ง ประเด็นที่สองการถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นเรื่องสำคัญ และนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ
รัฐมนตรี ได้กระทำผิดพลาดและฝ่าฝืนรัฐรัฐธรรมนูญ เมื่อความเชื่อมั่นไม่เกิด
การยอมรับนับถือจึงไม่มีท่านประธานครับ
ประเทศที่ผู้นำและคณะรัฐมนตรี
ขาดการยอมรับนับถือ
มีมนทิน ถูกตำหนิและถูกนินทามาโดยตลอด
เช่นนี้ จะนำพาสังคมที่กำลังวิกฤตของประเทศ

เป็นถ้อยคำสุดท้ายของคุณสมพงศ์นะครับแต่ตอนนี้บรรยากาศสดคุณ
อันนี้คือสดเลยนะฮะที่ตัดมาจากสภา
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทได้ขึ้นพูดแล้ว

ถูกต้องแต่ว่าเมื่อกี้นี้พอขึ้นพูดนี่ก็เปิดฉากแบบซัดเลยนะคะ
เพราะว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เปิดฉากซัดบิ๊กตู่
บอกว่ายังคาใจสภาครั้งก่อนไม่ได้ตอบโต้
คือคราวที่แล้วย้อนไป ยี่สิบสอง พฤษภาห้าเจ็ด รัฐประหาร
คือท่านบอกว่าถ้าผมยิงท่านก็ติดคุก
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าแสดงให้เห็นว่าท่านคือลุงตู่เนี่ย
ไม่มีความรู้พื้นฐานกฎหมายเลย
เพราะการรัฐประหารถือเป็นกบฏการยิงก บฏไม่ ผิด เก้าสิบห้า
อันนี้เป็นบางช่วงบางตอนเมื่อกี้ นี้เอง ค่ะ ฟังสักนิดหนึ่งไหมว่า คุณเสรีพิสุทธิ์พูดอะไรบ้างตอนนี้ฮะ ต้องสาบานตน
บัน กล่าวคำปฏิญาณว่าจะให้การตามความสัตย์จริงเสียก่อน เว้นแต่สี่ข้อด้วยกัน เห็นไหมฮะวิแพ่งเนี่ย หลักในการ นะจะให้การพยานเนี่ยจะต้องปฏิญาณสาบาน
ตนต่อหน้าผู้พิพากษาซะก่อนนะครับ จะมีข้อยกเว้นเขาก็ยกเว้นไว้สี่ข้อด้วยกันนะ
ถ้าไม่มีข้อยกเว้นก็ปฏิบัติตามนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นการถวายการปฏิญาณนะครับ
นี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศสดเลยนะ ฮะ ของ อ่า
เป็นคำพูดสด ของ พลตำรวจ เอกเสรี พิสุทธิ์เลยพยานต่างๆ ก็ต้องดำเนินการ โด
ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เปิดเผยออกมาว่า
ตัวท่านเองมองว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นทหารมา
แต่ไม่มีความรู้พื้นฐานด้านกฎหมายแล้วก็มาบริหารประเทศ
ผิดกฎหมายแพ่งและผิดกฎหมายอาญาฐานปลอมแปลง
และใช้เอกสารราชการปลอม นะจำเลย
ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จะอ้างสามรัฐธรรมนูล
มาชี้แจงวันนี้ไม่ได้เพราะสารไม่รับคำร้อง
เนื่องจากเป็นการขาดความ
เป็นขาดตกบกพร่องที่ชัดเจน
รีพิสุทธิ์ก็เป็นคุณวันนอร์นะถ้าได้เรียงมาตั้งแต่เช้า
คุณสมพงศ์อมรวิวัฒน์นะครับนาวาอากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพ
คุณปิยบุตรคุณวันนอร์แล้วก็พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
อีกสักครู่ก็จะดูดเด็ดต่อไปเรื่อยนายแพทย์ชนละนานศรีแก้ว
คุณจีรายุห่วงทรัพย์ยังรออยู่เหมือนกัน
แล้วก็คุณสุธินคลังแสงประธานวิบฝ่ายค้าน
จะสรุปปิดท้ายนะครับ
วันนี้ต้องเอาให้เสร็จตอนหกโมงเย็น
ใช่แต่ก็เห็นมีข่าวออกมาเหมือนกัน
ว่าทางคอรมอลจะอยู่ได้ถึงประมาณสี่โมง
เพราะว่าช่วงหกโมงเย็นวันนี้มีพิธีสำคัญ

เพราะฉะนั้นคือจำนวนคนอภิปรายตอนนี้สิบห้าคน
แต่ก็จะลดเวลาของแต่ละคนลง
เหลือน้อยหน่อยคุณมงคลกิจก็ได้พูดสิบนาทีนะครับ

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ช้าก่อน
นิ่งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปซัดตอนท้าย